คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ออกมาแล้วเหนือความคาดหมายไหมคะอาแล้วมันจะส่งผลยังไงต่อไปคะ
แรกก็คิดว่าของอาจารย์มีชัยเนี่ย มันจะโอเคแล้ว นะแต่ศาลศาลรัฐธรรมนูญก็ตีความเพิ่มเข้าไป จากคำถามพ่วงที่ประชาชน
ให้ความเห็นชอบว่าระหว่างห้าปีแรกในรัฐสภาชุดแรกเนี่ย ค่ะ
ให้สวเนี่ยให้วุฒิสมาชิก แต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยมามีส่วน ในการแต่งตั้ง
นายกหลังเลือกตั้งครับ
เอาเข้าใจง่ายๆว่าอาจารย์มีชัยเนี่ย
แก้ไปตามคำถามพ่วงที่ได้รับความเห็นชอบมา
ให้สวแค่ร่วมลงมติ ในการตั้งนายก
นอกบัญชีพรรคการเมือง ได้
ขอยกเว้น ไม่ต้องเสนอชื่อ นายกในบัญชีพรรคการเมืองได้ ค่ะ
ซึ่งก็ ใกล้เคียงกันแหละ นะฮะแต่ว่า ไม่ได้ทะลุไปถึงขั้น ให้สวเนี่ยเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นนายกได้ อืม
ตามนี้เนี่ย ก็เป็นที่เอ่อเรียกว่าเสด็จน้ำ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการที่จะประกาศใช้ รัฐธรรมนูญแล้วล่ะ ค่ะ
แต่เมื่อผลออกมาชัดเจนอย่างนี้แล้ว มันจะส่งผลยังไงนะฮะกับ การจับขั้วเคลื่อนไหวทางการเมือง
ไปสู่ที่จะกำเนิด รัฐบาลใหม่ หลังเลือกตั้ง แต่มันก็อีกปีกว่าปีครึ่งอะไรเงี้ยนะยังอีกนาน
แต่การเตรียมการเรื่องเหล่านี้เนี่ยพวกนี้มันละเอียด ก็คงต้องมีการจับขั้วจับขั้วพูดคุยสร้าง ฐานเตรียม การ นะครับ อืม ค่ะ
ทุกเสียงก็มองไปที่ว่าอย่างนี้เนี่ย เท่ากับ แผ้วถางทางให้มันกว้างขวางราบรื่นขึ้นสำหรับ
พลเอกประยุทธ์ ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้งนะฮะดำเนิน ต่ออำนาจ ต่อไป
แต่ว่าจะง่ายหรือจะยาก มันยังมีขวางหนามไม่ใช่น้อย
เพราะว่า คำว่า ผู้ที่มาจากประชาชนนั้น

ยังเป็นความชอบธรรมสูงสุด และการที่จะถอย ลงมาไม่ให้เต็มๆ นะฮะกับอำนาจประชาชนนั้น
มันก็ เป็นเรื่องที่ขัด กับความชอบธรรมทางสากล อืม
แต่ของเราเนี่ยเฉพาะเราเนี่ยเพื่อ สภาพปัญหาของเรา ก็ให้เห็นกันอยู่เราให้เต็มใบไปแล้ว
ก็กลับถอยลงมาหน่อยก็รู้กันแล้ว อันนี้ผลของมันจะเป็นยังไง
หลังจากที่ ครึ่งใบค่อนใบเต็มใบกลับมาค่อนใบครึ่งใบอีกทีหนึ่ง นะครับ
แล้วก็ไป จนถึงต้นปีเนี่ยนะฮะ ไอ้คำถามพ่วงที่ประชาชนให้มาเนี่ย จะได้ แสดงความชัดเจนว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยรู้กันแล้ว
ก็คงจะต้นปี สองห้าหกหนึ่ง ผมคิดว่างั้น
เส้นทางของนายกคนกลางจะดูง่ายดายอย่างนี้ไหมคะพี่ธงคะ

คือถึงจะมีการแผ้วถางทางนะครับ ค่ะ
มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกครับเพราะว่า
สมการคณิตศาสตร์ทางการเมืองเนี่ย
ประเด็นที่หนึ่ง เอ่อ
คนตั้งข้อสังเกตไว้ว่าหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญให้เกินขอหรือเปล่า
ครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ให้พิจารณาว่าการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ค่ะ
ออกมาเช่นนี้แล้วก็ต้องรับปฏิบัติ แต่ก็ยังไม่วายมีคนกังขาว่า ให้ อืม
ตีความเกินขอหรือเปล่านะนั่นประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองกรรมาธิการหรือกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดคุณมีชัยก็
ยอมรับปฏิบัติไปตามนั้น แต่ผลที่ออกมาเนี่ย ค่ะ
มันไม่ง่ายอย่างที่คิดว่า เมื่อเสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้ว
ต่อไปนี้จะ โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับมันยัง มีอีกหลาย สมการ ค่ะ อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเลขที่ออกมาหลังการเลือกตั้ง
ว่า พูดกันชัดๆเลยนะครับว่ากลุ่มพรรคเพื่อไทยได้กี่คะแนนเสียง
กลุ่มประชาธิปัตย์ได้กี่คะแนนเสียง และพรรคที่เหลือได้กี่คะแนนเสียง
เมื่อไหร่ก็ตาม พรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย
ได้คะแนนเสียงสสรวมกันมากกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด ปัญหาใหญ่เกิดขึ้น ค่ะ
แต่ก็ยังมีเสียงของสวอีกนะคะ เวลาโหวตลงนายกต้อง สามร้อย ครับ
ใช่ สามร้อยเจ็ดสิบอันนั้นเป็นกระบวนการขั้นตอนที่ที่ดูเหมือนว่าจะทำได้โดยราบรื่น ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สสในสภารวมกันแล้วเกิน
ตั้งตัวว่าไม่ยอมรับนายกคนนอกเนี่ย ถึงจะดันทุรังตั้งไปก็อยู่ได้นานแค่ไหน
ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะว่า มันไม่ได้ครอบคลุมไปถึงกระบวนการผ่านงบประมาณ ค่ะ
กระบวนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งจะต้องติดตามมาตามระบอบประชาธิปไตย
แต่อันนั้นอาจจะเป็นปัญหาที่พักไว้ก่อนว่ายังไม่ เกิด ค่ะ
ก็เลยยังไม่ต้องสนใจค่อยไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
แต่ตัวเลขที่ออกมาของการ อิงจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดี
อิงจำนวนวุฒิสภาหรือสมาชิกวุฒิสภาก็ดี
เมื่อรวมกันแล้ว ว่าตัวเลขนี้เป๊ะๆออกมา ถ้า เกินกึ่งหนึ่งคือสามร้อย
เกินเอ่อเกินสองในสามก็คือเจ็ดร้อยเอ่อเท่าไหร่ ห้าร้อยหนึ่ง สองในสามห้าร้อย

ไม่ได้หามาได้ง่ายนะครับ
เว้นแต่มีข้อ เป้าสุดท้ายอยู่ข้อหนึ่งที่เริ่ม โยนหิน
วันเลือกตั้งซึ่งก็คงเป็นพลเอกประยุทธ์ นะครับ
มีอำนาจยุบสภาอยู่ในมือจนถึงวันสุดท้าย ก่อนลงจากเก้าอี้ อืม
ฉะนั้นนี่คือไม้ตายสุดท้าย
เป้าหมายนี่ก็คือพรรคใหญ่ๆเนี่ย พรรคใหญ่ๆสองพรรคเนี่ยคือ อ่า
เพื่อไทยประชาธิปัตย์ เพื่อไทยประชาธิปัตย์เนี่ย
ถ้าสองพักเนี่ย ตกลงกันจับมือกันได้เนี่ยนะฮะ
สร้างความปองดองกันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยผมว่าทุกอย่างเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึงนายกคนนอก แต่โอกาสที่เป็นอย่างนั้นเนี่ย อืม
วันนี้ยังมันยังมองไม่เห็น นะฮะยังมองไม่เห็นว่า ค่ะ
แต่ถึงเวลาเนี่ยทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้อีกนะครับ
แล้วก็ วิธีการที่จะทำให้ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของเรียกว่าการร่างกฎหมายลูกว่าจะทำยังไง
เราจะได้พรรคการเมืองรูปแบบไหนนะฮะว่าจะทำพรรคการเมืองให้ อ่า
เล็กลง ให้ เรียกว่าให้ที่จะทำให้ นายกคนนอกนี่มาได้ง่ายๆ
เป้าหมายใหญ่เนี่ย คือจะจัดการยังไงกับพรรคใหญ่ คือ แน่นอนครับ
จนถึงวันนี้ก็เป็นที่รับรู้กันว่ามันต้องเป็นเพื่อไทย ค่ะ
ว่าจะทำยังไง ให้เพื่อไทยเนี่ย มันลด อ่าเรียกว่า อ่า
ลดขนาดลงอะไรลง สามารถทำให้ได้ไม่ได้เต็มที่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งมันก็มีกวิธีหลายอย่าง แต่ก็มี เรียกว่าแต่ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ประชาชนคนเลือกนะครับ
อีกอันหนึ่งของประชาธิปัตย์นี่จะทำไงที่ไม่ให้ประชาธิปัตย์ไปจับมือกับทางนี้ อืม
ที่ว่าอันหนึ่งทำให้พรรคเพื่อไทยแตกลงกระจายลงเป็นหลายพรรคอีกอันหนึ่งก็ เปลี่ยน
แกนนำหลักของพรรคประชาธิปัตย์คือทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่สองพรรคเนี่ย อืม
ถ้าสองพรรคนี้เนี่ยยังตั้งแง่กันอยู่เนี่ย นะยังเหมือนเดิมอยู่แบบเป็นปฏิบัติกันมาอะไรกันมาเนี่ยนะ
โอกาสนายกคนนอกเนี่ย ซึ่งจะมาคอยแก้ไขปัญหาเนี่ย ค่ะ
ก็มีเป็นเป็นความเป็นไปได้สูงและสังคมก็คงอยากจะได้แบบนั้น อืม
แต่ถ้าเขาจับมือกันปองดองกันอะไรกัน อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะ
คนก็คงอยากได้เห็นแบบนั้นมานานแล้วแต่มันไม่เคยเห็นสักที นะครับ ค่ะ โอเค
แต่ถ้าไปกฎหมายลูกมาถูกบีบพรรคการเมืองนักการเมืองมากๆ
บางทีเขาก็อาจจะตีกลับในทางจับมือกันก็ได้นะคะ มันก็ เป็นไปได้ทุกอย่างนะ ค่ะ
วันนี้การเมืองมันก็เหมือน บิลเลียด ชุบน้ำมันหมูไปได้หลายมุมนะ
แต่ประเด็นสำคัญเราต้องตั้งความถามกันว่า
กระบวนการทางการเมืองเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องกฎหมายลูกหลายๆอย่างเนี่ย
ก็ต้องตั้งคำถามว่า เพื่ออะไร
แน่นอนแหละ เราเราไม่

คิดอะไรมาก นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ย ต้องเป็นต่อ นะฉะนั้นเนี่ย เราก็มองเห็นแล้ว ไอ้รัฐธรรมนูญคำถามพ่วง ค่ะ
ล้วน ตอบ สนองไอ้โจทย์เนี่ยนะ แล้วก็ ยิ่งวันเนี้ย ไปทางนั้นหมด ค่ะ
ผมเชื่อว่า ทางฝ่ายทหารเนี่ย หรือหรือการเมืองกลุ่มเนี่ย อืม
เขาก็ต้องออกอันนั้นละเริ่ม ตรวจสอบ ว่า
ประชาชนเนี่ย คิดยังไง นะ หรือรวมถึงว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหน อืม
เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ฉะนั้นเนี่ย ไอ้ก่อนเลือกตั้งเนี่ย
มันจะต้องมีการเคลื่อนไหวกันแบบ แบบนั่นเลย ทั้งบนดินใต้ดินอะไร

ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในทั้งบนดินใต้ดินคงจะต้องทำหน้าที่หนักขึ้น
แล้วก็ ฉะนั้นไอ้ไอ้โจทย์มันเนี่ยมันก็คือ ผลการเลือกตั้ง ในแต่ละพรรคเนี่ยอืม

แล้วก็จะทำยังไงให้ โดยเฉพาะสองพรรคใหญ่
คือเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ ไม่สามารถจับมือกันได้
ด้วยการ พูดเอาให้ถึงที่สุดก็ต้องลดลดขนาดทั้งสองพรรคเนี่ย ให้น้อยลง ค่ะ
นะแล้วมันก็จะไปปูดไอ้ตรงพรรคเล็กพรรคอะไร
ที่เขา น่าจะมีการเตรียมการหรือว่าการเจรจากันไว้แล้ว
แต่ว่าไอ้การเมืองมันก็ต้อง มันต้องมีการต่อรองกันสารพัดนะนะ อืม
มันอยู่ที่ว่าใครจะไปสู่เป้าหมายได้
แต่ว่าเราต้องยอมรับปัญหาบ้านเมืองวันนี้มันมัน
ถ้าไปให้ นักการเมือง เล่นกันเต็มๆเล่นกันเองเนี่ยมันก็จะมีปัญหาล่ะ อืม
แล้วก็ จะทำให้เกิดความ แตกแยกมากขึ้น นะ จะกลับ ไปสู่เหมือน เดิมอีก ค่ะ
ซึ่งก็มีข่าวมาเรื่อยว่าอาจจะเปลี่ยน หัวหน้าพิสิทธิ์

แต่เวลาอีกปีกว่า ถ้าเราไม่ได้ใจ
ถ้ารัฐบาลไม่ได้ใจชาวบ้านไม่ถึงมือชาวบ้านอะไรอย่างนี้
มันก็คงเคลื่อนไหวได้ยากพอสมควรนะคะ

อันนี้ก็อย่างที่เคยพูดกันมาแล้ว
ว่าอีกอีกอีกปีกว่าๆเนี่ยฮะ ที่จะไปเลือกตั้งเนี่ย

ความพึงพอใจของประชาชนส่วนใหญ่
มันสำคัญกว่าไอ้การที่ จะมาวางหมากวางเกม อืม
เตรียมกันไว้หลังเลือกตั้งจะทำโน่นทำนี่
เพราะว่ามันมันมันเหมือนกับว่ายังข้ามแม่น้ำไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยเนี่ย
เตรียมที่จะหุงหาอาหารกินบนฝั่งโน้นแล้ว
คุณอาจลอยคอจมกันกลางน้ำก่อนก็ได้

แต่นี้ตอนนี้ผมผมมองนะฮะ
การวางกติกาถอยลงมา
จากเต็มใบถอยลงมาเหลือไม่เต็มใบเนี่ย

เราก็พุ่งมองไปถึงเรื่องถึงว่าทหารเขาจะต่ออำนาจ
อำนาจพิเศษเนี่ยมามาชักได้ใจ จะไปต่ออะไร เงี้ยนะฮะ อือฮึอือ ฮึ
งั้นก็ได้แต่มองถึงความจำเป็นของประเทศ
ก็มีเหตุผลเหมือนกันว่าจำเป็นยังต้องใช้ยาแรง
เพราะมสี่สิบสี่เนี่ยก็ยังเข้าตากรรมการอยู่นะ

อันนี้มันเป็นสภาพความเป็นจริงของบ้านเรา

ไหนกฎหมายมันมีหลายเหลี่ยมเหลือเกินนะครับ
เรามัวแต่มองว่าคณะคสชเนี่ยหรือการนำของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะมุ่งที่จะต่ออำนาจไปให้ ได้ ค่ะ อืม
ทำไมเราไม่มองว่าในความพยายามที่จะมุ่งต่ออำนาจไปให้ได้เนี่ย
พวกนักการเมืองพรรคการเมืองต่าง ๆ เนี่ย

ถ้าคุณปรับตัว นะแล้วคุณมาวางแผนร่วมกัน
คุณอย่าทำสังคมแตกคุณหันหน้ามาคุยกัน
ปีกว่าเนี่ยคุณทำการบ้านกันให้ดี
ไอ้การให้สวมาช่วยตั้งนายกยกสองเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะคุณมีสิทธิ์ยกแรกก่อนนะ
ถ้าพักการเมืองคุณทำตรงนี้เนี่ย
คุณได้เสียงเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดอย่างที่คุณธงชัยว่าเนี่ย
เป็นไปได้นะครับที่คุณจะคว่ำบาตร

ผมว่าไอ้กติกาพยายามกีดกันหรือพยายามถอย
เนี่ยพยายามกีดการการเมืองในระบบนะ
แล้วก็เอานอกระบบเข้ามาเจือปนเนี่ย
มันอาจจะกดดันมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน
มันอาจจะทำให้เกิดความปรองดองโดยธรรมชาติก็ได้